ท่านผู้ชมครับเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรที่ปฐุมธานีได้รับแจ้งเหตุว่าพบศพ
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในห้องพักของแมนชั่นแห่งหนึ่งในตำบลประชาธิปัตย์
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บนชั้นแปดนะฮะในห้องที่เกิดเหตุ
มีผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงนะครับตรวจสอบแล้วชื่อว่านางสาวเพ็ญพิมล
ภาพศพคือเปลือยกายนะครับถูกมัดมือมัดเท้าด้วยสายไฟ
อยู่ที่พื้นห้องคาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน
ก่อนที่จะมีผู้มาพบศพนี่นะฮะหญิงสาวคนนี้นะครับ
ในห้องเนี่ยข้าวของก็จัดกระจายหมดเลยนะครับ
นี่ก็เป็นหลักฐานเบื้องต้นที่ตำรวจรวบรวมได้
เมื่อคืนนี้นะครับก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดนะครับว่า
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ ร่างกายของผู้ตายเนี่ย
มันก็จะมีลักษณะของข้าวของเครื่องใช้ที่ ถูกลื้อค้นนะครับ
อยู่เต็มห้องเลยทรัพย์สินบางอย่างก็หายไป
อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือกับเงินจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
ก่อนที่จะพบว่าเป็นศพเนี่ยอ้างว่าจะมาหาเพื่อนที่ห้องที่เกิดเหตุ
หมายเลขแปดหนึ่งเจ็ดก็เปิดประตูให้นะเมื่อสักวันสองวันก่อนนะครับ
แล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกระทั่งแฟนผู้ตายติดต่อไม่ได้
เขาก็มาตามหาที่หอพักเนี่ยแล้วก็มาพบว่าเป็นศพนะครับ
วันนี้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่นะครับ
เพื่อจะติดตามหาตัวคนร้ายนะครับเพื่อไปดูว่าช่วงก่อนหน้านี้
นางสาวเพ็ญพิมลผู้ตายเนี่ยเข้าออกอะไรยังไง
หรือว่ามีใครเข้าออกในพื้นที่อะไรยังไงบ้างนะครับ
มีแม่ค้าร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ตรงข้าม อาคารแห่งนี้
บอกว่าผู้ตายเป็นลูกค้าที่มากินข้าวที่ร้านเป็นประจำนะครับ
แต่ไม่เห็นหน้ามาสองสามวันแล้ว ครั้งล่าสุดที่เห็นก็คือช่วงกลางวันของวันอังคารที่ผ่านมา
ที่มากินข้าวนะแล้วก็หายไปเลย
ปกติผู้ตายจะมีเพื่อนผู้หญิงมากินข้าวด้วยเป็นบางครั้ง
แต่ส่วนใหญ่จะมานั่งกินคนเดียว
มีผู้ที่อยู่ตรงข้ามห้องของผู้เสียชีวิตบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
สักตีหนึ่งตีสองได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูอยู่สองสามครั้ง
แล้วก็มีเสียงดังขึ้นในห้องของผู้ตาย
ก็คิดว่าเป็นแฟนทะเลาะกันเขาก็ไม่เอกใจอะไรนะครับ
มารู้ข่าวอีกทีหนึ่งก็อ้าวพบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็ตกใจมากนะคือเพื่อนข้างห้องนี้เขาย้ายหนีเลยนะ

แล้วตอนที่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คุยกับแม่ค้าขายอาหารตามสั่งตรงข้ามหอพักเนี่ยนะครับ
อยู่ก็มีพนักงานส่งพัสดุคนหนึ่ง
มาส่งของให้กับคนที่อยู่ที่หอพักฮะ
แล้วชื่อเจ้าของพัสดุเนี่ยก็คือนางสาวเพ็ญพิมลบุญช่วยเหลือผู้ตาย
ทีนี้พอสอบถามพนักงานส่งพัสดุบอกว่า
พัสดุซองนี้เนี่ยจะมาส่งตั้งแต่เมื่อสามวันก่อนแล้วล่ะ
แต่พยายามติดต่อผู้รับหลายครั้งติดต่อไม่ได้

อยู่ไหมครับสะดวกให้มาส่งอะไรไหมครับ

มีหมายเลขโทรศัพท์เบอร์ของนางสาวเพ็ญพิมลผู้ตายเนี่ยโทรเข้ามา
พอรับสายปลายสายไม่พูดอะไร

นี่ผู้ผู้ที่เขาเป็นเจ้าของพัสดุเขาตายแล้วนะ ค่ะ

ไม่ได้ดูหรอกพี่ก็คือคนหลับพี่นึกออก
ก็กดอโหลครับแล้วก็ไม่พูดอะไรกับเราผมก็ผมก็วางโทรศัพท์ ไม่ได้ยินอะไรเลย ไอ้ตอนนั้นไม่ลุกหรอกพี่จะลุกเมื่อกี้นี่ เสียงผู้หญิงผู้ชาย ขนลุกไหม

เราก็จะฝากคนรู้จักฝากรอพอฝากนี้ได้

ถึงว่าปกติลูกค้าคนนี้เขาจะรับโทรศัพท์ผม
แต่วันนี้ผมเมื่อวานก็ไม่รับโทรศัพท์

ว่าเป็นคนร้ายเอาโทรศัพท์มือถือของผู้ตายไปหรือเปล่า

เพราะว่าตามรายงานเนี่ยคือทรัพย์สินที่หายไป

มันจะแกล้งลองโทรไปตามเบอร์ที่ผู้ตายเคยติดต่อกับใครอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยนะ

แต่วันนี้มีตำรวจแล้วก็มีญาติของผู้ตายที่มาที่เกิดเหตุนะครับ

วันนี้ญาติของ ผู้ตายนี่ก็ไปติดต่อขอรับศพนางสาวเพ็ญพิมลแล้วนะครับ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ระบุสาเหตุเบื้องต้นก็คือเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
จากการถูกอุดกั้นบริเวณปากและจมูก
ซึ่งญาติญาติบอกว่า ก่อนหน้านี้ผู้ตายทำงานเป็นสาวโรงงานอยู่แถวชนบุรี
มารู้ตอนหลังก็คือย้ายมาอยู่ที่ปฐุมธานีตรงจุดแห่งนี้นะครับ

กับแม่ทำอาชีพประมงอยู่ที่บ้านที่ระยอง
ก่อนหน้านี้นะผู้ตายมีลูกสาวมีลูกหนึ่งคน แล้วก็เลิกรากับแฟนไปนานแล้ว
ซึ่งตอนนี้ทางญาติก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใคร
แต่ก็ไม่ควรจะทำกันโหดเยี่ยมขนาดนี้
ว่าน้องมาอยู่มากกว่าสองปีแต่ผมไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรครับ ส่งข่าวถึงทางบ้านบ้างไหมคะพูดคุยกัน อ่าไม่ครับเขาไม่ได้ส่งข่าวเลยเขาก็

เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไร เขา ไม่ไม่ค่อย
มาปรึกษาสักเท่าไหร่
มีมีแต่ว่าคือพอได้เขา
ภูมิกับการสพประตูน้ำจุลาลงกรบอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุแล้วนะครับ
ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว แน่ชัดแล้วว่าผู้ต้องสงสัยคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนลงมือก่อเหตุ
เพราะมีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนที่เห็นช่วงเวลาสุดท้ายของผู้ตายที่เข้าไปในห้องแล้วไม่ได้กลับมาอีกเลย
และช่วงเวลาที่ผู้ต้องสงสัยมาหาผู้ตายที่ห้อง แล้วเดินออกมา ผู้ตายเนี่ยเขาเข้าห้อง นายคนนี้ก็มีช่วงเวลาที่เข้าห้องของผู้ตาย
นายคนนี้ออกมาแต่ผู้ตายไม่ออกมาอีกเลยจนกระทั่งมีผู้มาพบศพนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับทั้งเรื่องชู้สาวและเรื่องประสงค์ต่อทรัพย์นะฮะเพราะว่าแต่ละประเด็นมันก็เชื่อมโยงกัน
คิดว่า พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นี่น่าน่าจะสามารถรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ออกหมายจับได้
มีหลักฐานว่าทั้งทั้งสองฝ่ายติดต่อกัน ครับมีพยานบุคคลรู้เห็น
ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะฮะเพราะว่าท่านภูมิกับบอกว่าน่าจะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ขออนุมัติออกหมายจับได้
ใช่ค่ะเบื้องต้นก็ให้ข้อมูลได้เท่านี้ก่อนเพราะว่าหลักฐานมันต้องแน่นนะคะถึงจะออกหมายจับจะได้ดำเนินคดีกันได้
โอ้โหแต่ว่าประมาณสักสองวันแล้วนะที่เสียชีวิตก่อนจะมีผู้มาพบศพ